ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดตราดนะฮะ คือฟังแล้วก็โอ้โห ตกใจนะครับเป็นเรื่องของมรดกที่พ่อแบ่งไว้ให้ พี่สาวกับน้องชาย นะครับเมื่อคืนนี้ฝ่ายที่เป็นน้องชายเนี่ยบุกไปหาพี่สาวที่บ้านก็ปมปัญหามรดกนี่แหละนะที่พ่อแบ่ค่ะ ค่ะ งไว้ให้นะครับ คุยกันไปคุยกันมายังไงไม่รู้คว้าปืน
ใส่กัน พี่เขยก็เลยเอาปืนมายิงใส่เหมือนกัน นะครับสุดท้ายเป็นฝ่ายน้องชายที่ไปนะฮะ ก็ถูกพี่เขยยิงใส่จนเสียชีวิต เหตุการณ์นี้ อืม ค่ะ อืม
ตราดนะครับ จุดตรงหน้าบ้านเนี่ยมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตนะครับชื่อว่านายวัฒนะอายุสี่สิบสองปี ส่วนคนที่ยิงชื่อนาย
อุทิศอิ่มอุไรอายุหกสิบห้าปีนะครับ นายวัฒนะถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
ขนาดเก้านะฮะยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายนะครับ
เสียชีวิตอยู่ตรงหน้าบ้านตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็มีปืนสั้นตกอยู่ไม่ไกลจากร่างของผู้ตายมากนักนะครับ
ซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยยิงออกไปแล้วหนึ่งนัด
เอวของนายวัฒนะที่เสียชีวิตยังมีปืนอีกระบอกนะครับ
เป็นปืนพกนะครับที่มีผ้าพันเอาไว้ด้วย
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ นี่นะฮะ
ส่วนนายอุทิศนะครับผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีนะครับ
รอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะครับแล้วก็เอาปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุ
มามอบให้กับตำรวจด้วยสพเมืองตราดก็คุมตัวไปดำเนินคดี
นี่นะฮะนายอุทิศอิ่มอุไรอายุหกสิบห้าปี
ที่ยิงนายวัฒนะวัยสี่สิบสองปีที่เป็นน้องเมียเสียชีวิต
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้วฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
นางสาวมณฑาทิพย์อายุสี่สิบสี่ปีพี่สาวของผู้ตาย
บอกว่าน้องชายก็คือนายวัฒนะเนี่ยแล้วก็ตัวเธอมีปัญหาบาดหมางกันมา
แล้วก็ทะเลาะกันมาแล้วหนึ่งครั้งจากปัญหาเรื่องที่ดิน
เมื่อคืนนี้นะครับที่เกิดเหตุน้องชายขับรถกระบะสีขาวมาที่บ้าน
มาถึงมาตะโกนเรียกเธอเสียงดังสามีก็ไม่กล้าเปิดออกไปดู
เพราะว่ามันกลางคืนแล้วกลางดึกแล้ว
จากนั้นน้องชายก็ยังตะโกนอยู่นะครับแล้วก็ถีบประตูบ้านด้วยความไม่พอใจ
สามีก็เลยตัดสินใจเปิดประตูบ้านออกมา นี่นะฮะพ ค่ะ
เปิดประตูบ้านออกมาเห็นน้องชายอยู่หน้าบ้านเนี่ย
สามีก็ มีปากเสียงกันเกิดขึ้นกับน้องชายแล้วน้องชายวิ่งกลับไปที่รถ
หยิบปืนออกมาแล้วยิงใส่สามีแต่ยิงไม่ถูกนะฮะไม่โดนนะครับ
สามีก็เลยใช้ปืนลูกซองเนี่ยยิงสวนใส่กลับไป
โอ้โหกระสุนเข้าหน้าอกข้างซ้ายพอดีเสียชีวิตนะครับ
พี่สาวอีกคนนึงเดินทางมาในที่เกิดเหตุนะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พ่อเสียชีวิตเนี่ยนะ มันก็มีความไม่พอใจกันเกิดขึ้นนะครับ
ก็คือฝ่ายของนางสาวมณฑาทิพย์ภรรยาของคนที่เป็นผู้ต้องหาในขณะนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ไม่พอใจนะครับไม่ยินยอมเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติที่พ่อแบ่งให้
ทำให้มีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันมาตลอดอันนี้พี่คนเขาอ้างนะ
กระทั่งเมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ยืนยันว่าในครอบครัว
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เพราะพ่อที่แบ่งสมบัติเอาไว้ให้
หลังจากที่พ่อเสียชีวิตเนี่ยแล้วพ่อก็แบ่งเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ก็อยากให้พี่น้องเนี่ยรักกันนะครับแล้วไม่ใช่มาทะเลาะกันเพราะเรื่องสมบัติ
ที่พ่อแบ่งไว้ให้ก่อนตายค่ะนี่คือนายวัฒนะนะครับ
ที่ถูกพี่เขยยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ พันตำรวจโททงอัฐาโชคมณี
พนักงานสอบสวนสพเมืองตราดบอกว่า ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาล
จังหวัดตราดฝากขังแล้วนะครับจากการสอบสวนนายอุทิศ
ให้การว่าสาเหตุที่ยิงนายวัฒนะน้องเมียจนเสียชีวิต เพื่อป้องกันตัว
เนื่องจากผู้ตายมีอาวุธปืนแล้วก็กำลังบุกเข้ามาที่บ้าน
สาเหตุที่ยิงยังไม่แน่ใจว่าคนก่อเหตุมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่ดินที่เป็นปัญหากันหรือไม่
หรือว่าจะเป็นเรื่องบาดหมางส่วนตัว ผู้ตายเนี่ยเคยไปคุยเรื่องที่ดินกับพี่สาวหลายครั้ง
แต่ไม่สามารถตกลงกันได้จนถึงขั้นมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้ผิดใจกันได้ขณะนี้ต้องไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมก่อนนะครับ
เพื่อหาสาเหตุข้อเท็จจริงต่างแล้วก็รอผลการตรวจคราบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้ต้องหา
แล้วก็ผู้ตายด้วยเพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีการยิงต่อสู้กันจริงหรือไม่
เบื้องต้นแจ้งข้อหากับนายอุทิศเอาไว้ก่อนนะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุตรวจสอบแล้วเป็นปืนลูกซองนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นปืนชรบที่ทางราชการแจกจ่ายไว้ให้
ตำรวจจะทำการสอบถามไปทางที่ว่าการอำเภอเมืองตราดนะครับ
ว่าปืนชรบนี้เนี่ยนะฮะเป็นปืนที่ทางราชการแจกให้
หรือว่านายอุทิศเนี่ยไปได้มาแบบไหนอย่างไร ส่วนปืนของนายวัฒนะผู้ตายนะครับ
เป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดทั้งสองกระบอกนะครับกระบอกแรกถูกยิงออกไปหนึ่งนัด
ปลอกกระสุนอยู่ในลูกโม่อีกกระบอกหนึ่งห่อผ้าเหน็บไว้ที่เอว
แต่ไม่ได้บรรจุกระสุนค่ะนี่เป็นหลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่รวบรวมได้ในที่เกิดเหตุ
อืมก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกนะคะเป็นประเด็นเรื่องของมรดก
ซึ่งคนในครอบครัวเองก็บอกว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ครับ
ก็เห็นใจคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็อุตส่าห์ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกๆอะค่ะ
ใช่ครับ กลายเป็นว่ามาทะเลาะกันคือครอบครัวนี้เขามีลูกด้วยกันหกคนนะคะ
คนแรกเป็นผู้ชายคือในดำเสียชีวิตไปแล้ว
คนที่สองคือนางแดงคนที่สามนางสาวสาคอน
คนที่สี่นางสาวสุพัตรา คนที่ห้านางสาวมณฑาทิพย์
และคนที่หกก็คือนายวัฒนะที่เสียชีวิตน่ะนะคะ คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
วันนี้บ้านปิดเงียบค่ะล็อกกุญแจบ้านทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปคุยกับนางสาวมณฑาทิพย์
แต่ไม่รับสายนะคะก็เห็นกองเลือดอยู่ที่หน้าระเบียงบ้านนะคะยังเห็นอยู่
ก็ไปถามญาติค่ะที่อยู่บ้านถัดจากบ้านที่เกิดเหตุญาติให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้
นางสาวมณฑาทิพย์และผู้เสียชีวิตเคยทะเลาะกันเรื่องที่ดินจริงแต่ก็ไม่รู้รายละเอียด
ไม่รู้ว่าเขาเคลียร์กันจบไปหรือยังรู้แค่ว่าก่อนหน้านี้เคยมีคดีทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองก็เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน
ระหว่างตัวนายวัฒนะผู้เสียชีวิตกับนางสาวมณฑาทิพย์นี่แหละ
ทีมข่าวเลยไปถามข้อมูลเพิ่มจากพี่น้องคนอื่นที่กำลังจัดเตรียมงานศพที่วัดไผลล้อม
ญาติของนายวัฒนะก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะคะที่ศาลาวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองตราด
ก็มีนางสาวสุพัตราหรือแหม่มพี่สาวอีกคนก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดเตรียมงาน
นางสาวสุพัตราพูดถึงปมขัดแย้งเรื่องที่ดินค่ะบอกว่าที่ดินแปลงนี้สามสิบไร่
เป็นที่ดินสอปกรก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตเมื่อแปดปีก่อน
แบ่งให้ลูกๆสามคนก็คือนางสาวสุภัตราเอง นางสาวมณฑาทิพย์และนายวัฒนะนะคะ
ที่ดินที่พ่อแบ่งให้เนี่ยตัวนางสาวสุพัตราบอกว่าเธอขอแค่สามไร่ก็พอ
ที่ดินที่เหลือก็แบ่งให้ให้เป็นของมณฑาทิพย์เนี่ยสิบกว่าไร่นะ
ของนายวัฒนะอีกสิบกว่าไร่ตอนนี้ก็ปลูกมังคุด
ที่พ่อจะเสียชีวิตก็ได้มีการชี้นะคะชี้ที่ดินแบ่งสัดส่วนเอาไว้ให้เรียบร้อย
แต่ไม่ได้ทำการรังวัดแบ่งแยกที่ดินเป็นเรื่องเป็นราว ตัวนางสาวสุพัตราบอกว่า
เธอได้ที่ดินที่อยู่ด้านในสุดไม่มีทางเข้าออกครับ
ก็ขอทางเข้าออกจากนางสาวมณฑาทิพย์ แต่ตกลงกันไม่ได้
ทำให้นายวัฒนะน้องชายก็ต้องไปคุยกับนางสาวมณฑาทิพย์
คุยอยู่หลายรอบค่ะบอกว่าขอแบ่งทางเข้าให้หน่อย
ขอแบ่งทางเข้าให้นางสาวสุพัตราหน่อยจะได้มีทางเข้าออก
แต่นางสาวมณฑาทิพย์ไม่แบ่งให้ นี่คือนางสาวมณฑาทิพย์นะคะ
ก็เป็นน้องคนที่ห้าจากทั้งหมดหกคนไม่ยอมแบ่งให้นางสาวสุพัตราที่เป็นคนที่สี่อะค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อยค่ะตามความจริงแล้วเนี่ยการแบ่งทางเข้าออก
ทางนางสาวมณฑาทิพย์กับนายวัฒนะจะต้องขยับที่คนละสองเมตร
เพื่อเป็นทางเข้าออกแต่เหมือนกับว่านางสาวมณฑาทิพย์ไม่ยอม
ในวัฒนะที่เป็นน้องคนเล็กอะนะคะก็เลยยอมถอยยอมถอยให้สี่เมตรเลย
จะได้มีทางเข้าออกให้กับพี่แต่ว่าล่าสุดนะคะ
วัฒนะเหมือนกับไปเคลียร์ไปเคลียร์ปัญหากับนางสาวมณฑาทิพย์
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนางสาวมณฑาทิพย์ก็เอาเรื่องเข้าใจผิดของบรรดาพี่น้อง
ไปพูดให้คนอื่นฟังนายวัฒนะเองก็อยากไปปรับความเข้าใจ
กลายเป็นว่าถูกพี่เขยยิงจนเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลจากทางนางสาวสุภัตราครับ
ที่เป็นลูกคนที่สี่นะคะครับนางสาวสุพัตราก็ยืนยันแบบนี้ว่า
ปมเหตุครั้งนี้ไม่ได้เป็นการขัดแย้งเรื่องมรดกที่ดินแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มันเป็นเรื่องของทางเข่าออกด้วยแล้วมีปัญหาคาใจกันด้วย
เคลียร์ปัญหากันหลายทีแต่แบบทะเลาะกันบ่อยลักษณะแบบนี้มากกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนายวัฒนะเคยไปปรับทุกข์ไปร้องไห้กับนางสาวสุพัตรามาแล้ว
ไปบอกว่าอยากปรับความเข้าใจกับพี่สาวก็คือนางสาวมณฑาทิพย์นี่แหละ
มั่นใจว่าเมื่อคืนเนี่ยนายวัฒนะไม่ได้มีเจตนาไปทำร้ายหรอก
เชื่อว่าน่าจะมีเจตนาที่อยากจะไปปรับความเข้าใจกันมากกว่า
ก็ต้องให้ตำรวจไปสอบสวนสืบสวนขยายผลต่อ
คำกล่าวอ้างของผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ทางฝั่งของผู้ต้องหาที่บอกว่าเขามาแล้วก็มาถีบประตงถีบประตู
ชักปืนจะมายิงก่อนอะไรพวกนี้ว่าจะเป็นจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงเนี่ย
ทางคดีความก็ต้องว่ากันต่อไป
มีนางสาวสาคอนนะครับเป็นพี่คนที่สามของบ้านนะครับในลูกทั้งหก
บอกว่าที่ผ่านมานางสาวมณฑาทิพย์น้องสาว ก็จะเป็นคนเดียว
ที่จะมีปัญหากับพี่น้องคนอื่น
อันนี้ทางพี่สาวที่ชื่อสาคอนเขาอ้างอย่างนี้นะ
บอกว่าไม่พอใจเรื่องที่ดิน
แต่ว่านายวัฒนะน้องชายคนสุดท้องเนี่ยก็จะเป็นคนคอยเคลียร์ปัญหาให้
แล้วก็แบ่งที่ดินให้กับญาติญาติมีปัญหาตรงไหนก็แบ่งให้ตรงนั้น
แม้กระทั่งหลานชายที่เป็นลูกของพี่ชายคนโต
นายวัฒนะก็เตรียมจะแบ่งที่ดินให้กับหลาน
ไม่เคยคิดที่จะเก็บไว้คนเดียวหรือว่าจะไม่แบ่งให้ใครอะไรอย่างนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับตอนนี้ทางฝั่งนางสาวมณฑาทิพย์
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ยังไม่ได้มาคุยกับทางญาติญาติว่าจะแบบไหนอะไรยังไง
ก็มีแต่การให้การเอาไว้ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับ